ถ้าเป็นวันว่างหลับเลยฮะ

อ่าญี่ปุ่นดีกว่าฮะ
จมูกมันโด่งไปยุโรปจมูกมันโด่งไปนะ

นั่นเป็นสิ่งเดียวที่คนแก่จินตนาการไม่ออกฮะ
สาวลาวเลยฮะ ยังพูดกันรู้เรื่องฮะ

เพราะตัวเรานี่คาวมามากพอแล้วฮะ

เห็นไหมทำท่าฉีกทุเรียนเฮ้ยทำท่างงเลย
หอยแครงมันดูเลือดโชกไปนิดนึง
ไก่ทอดนะฮะขายเนื้อทอดแล้วเบื่อ

เนื้อทอดเทวดาฮะขายเนื้อทอดแล้วเบื่อชิบ

ถ้าในสถานการณ์นั้นไม่มีแว่นไม่เป็นไร

เพราะว่าอย่างน้อยๆ ไม่ใส่นาฬิกาไม่เป็นไรฮะ

ป๋อมแปมฮะ

กาละแมเนี่ยเป็นแค่สัมพันธ์ฉาบฉวยฮะ

ตึงตึงตึงตึงตึง
อยากจะเป็นคนรักจึงทำดีให้ไป
และเธอก็แค่ชื่นชมก็แต่ไม่ได้มอบใจ
เลิศเลอ perfect ดีงามแค่ไหน
ก็ได้แต่คำขอบคุณแต่ไม่ได้ความซึ้งใจ
เป็นแค่คนดีแต่ก็ไม่ใช่คนรัก
เป็นที่ที่แวะก็ไม่ใช่ที่พัก
เป็นแค่ของว่างแต่ไม่ใช่อาหารหลัก
และเป็นได้แค่ best friend แต่ไม่ได้ get yo